เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีอุทาหรณ์สอนคนมีปืนค่ะ
ถ้าหากขาดทักษะความชำนาญหรือว่ามีความประมาทเลินเล่อ
ความตายก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะ
ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะมีผู้ชายคนหนึ่ง
นำอาวุธปืนเก้ามมไปวงเล่า
นั่งดื่มกินกันเสร็จแล้วจะมีการชักปืนออกมาโอ้อวดเพื่อน
สุดท้ายปืนลั่นกระสุนเจาะอกเพื่อนตายอย่างอนาถ
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ตีสองวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเกิดเหตุยิงกันตายที่บ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านหินไก่เขียตำบลทุ่งโพอำเภอน้องฉางจังหวัดอุทัยธานี
ตำรวจสพเขาบางแกรงรุดไปตรวจสอบเจอแต่กองเลือด
เหยื่อกระสุนถูกหามส่งโรงพยาบาลสิ้นใจก่อนถึงมือหมอ
สัญชัยวิมุตติหรือเบี้ยวัยสามสิบแปดคือผู้เคราะห์ร้ายถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้ากลางอก
เดือนโพดีเจ้าของบ้านบอกครอบครัวเตรียมจัดงานทำบุญห้าสิบวันให้กับสามีที่เพิ่งเสียชีวิตไป
คืนที่ผ่านมาญาติญาติมาช่วยจัดเตรียมงานตั้งวงดื่มเหล้ากัน
หลังเข้านอนไม่นานจู่ก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับเสียงเอะอะโวยวาย
พบนายเบี้ยวถูกยิงหายใจรวยรินเพิ่งสูญเสียสามีแท้ๆยังมาเกิดเหตุร้ายที่บ้านอีกจนได้
อ๋อไม่รู้ว่าฉันนอนหลับอะ
เขานั่งกันกี่คนนั่งกินเหล้ากันอะ
ตอนหัวค่ำมันมาหลายคนแต่มันจะกลับไปมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้

ตำรวจนำตัวเกรียงศักดิ์พร้อมปืนบาเรต้าไปสอบสวนที่โรงพัก
เขาสารภาพว่าก่อเหตุจริงระหว่างนั่งดื่มกินพอเมาได้ที่
หยิบปืนออกมาโชว์และจะขอลองปืน
แต่เพื่อนห้ามไว้จึงพยายามเคลียร์ปืนเอาแมกกาซีนออก
แต่ลืมไปว่ายังมีกระสุนค้างอยู่ในรังเพลิง
จนเกิดปืนลั่นเจาะอกนายสัญชัยจนล้มคว่ำ
ยืนยันไม่มีเจตนาฆ่าเป็นแค่เหตุปืนลั่น เจตนาครับ อ่า แต่ปืนมันลั่นใช่ไหม แย่งตอนระหว่างที่แย่งปืนอยู่แย่งกับใครอยู่ ครับผม น่าจะไอ้ ไอ้ปุ้ยปุ้ยครับ ครับ ปุ้ยเหรอ แต่ปืนนี่ลั่นไปไปอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ตำรวจแจ้งข้อหากระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ตำรวจก็ยังไม่ทิ้งประเด็นอื่น
ที่อาจเป็นสาเหตุแห่งการตาย
ในชั้นนี้ตั้งปมไปที่ความประมาทไว้ก่อน
อาวุธปืนเปรียบเสมือนดาบสองคม

หากขาดความชำนาญประมาทเลินเล่อ
ความตายก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน